นี่ก็ถือว่าเป็นอีกวันหนึ่งที่สำคัญนะครับที่ชาวพม่ารอคอยมานานกว่า ห้าสิบ ปี
เมื่อนายถิ่นจ่อซึ่งเป็นพลเรือและชนะการเลือกตั้งได้ขึ้นสาบานตนเป็นประธานธิบดีอย่างเป็นทางการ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
ก็คือรัฐบาลที่นำโดยพลเรือน
จะสามารถทำงานร่วมกับกองทัพได้มากน้อยแค่ไหน
ขณะเดียวกันการที่นางองซานซูจี
วบตำแหน่งรัฐมนตรีถึง สี่ กระทรวง

ติดตามได้จากคุณจอมพลดาวสุโขครับ
นี่เป็นวินาทีประวัติศาสตร์ของการเมืองพม่า
ซึ่งพลเรือนที่ไม่มีสายสัมพันธ์กับกองทัพ

เป็นประธานาธิบดีได้เป็นครั้งแรก
ในรอบกว่า ห้าสิบ ปี
นายถิ่นจอประธานาธิบดีคนใหม่
กล่าวต่อสภาโดยย้ำว่าภารกิจหลักของรัฐบาล

และการแก้รัฐธรรมนูลพม่าให้เป็นประชาธิปไตย
ทินจอบอกว่าเขามีภารกิจที่จะต้องแก้ไขรัฐธรรมนูล
เพื่อให้มีความเหมาะสมกับประเทศ
และสอดคล้องกับคุณค่าประชาธิปไตย
หลังเสร็จสิ้นพิธีการในสภา
รัฐบาลชุดเดิมภายใต้การนำของพลเอกเต็งเส่ง
และรัฐบาลชุดใหม่ได้เดินทางมาพบกัน

โดยทั้งภายในพิธีสาบานตน
และในพิธีส่งต่อการบริหารประเทศ
นอกจากจะมีเจ้าหน้าที่ระดับสูงและผู้เกี่ยวข้องเข้าร่วมแล้ว
ยังมีพลเอกอาวุโสมินอองไลน์

ท่ามกลางการจับตาจากประชาคมโลกว่า
รัฐบาลชุดใหม่จะทำงานกับกองทัพได้อย่างราบรื่นหรือไม่
โดยเฉพาะการแก้ไขรัฐธรรมนูญที่นายถิ่นจอประกาศเอาไว้
นอกจากประธานาธิบดีและรองประธานาธิบดีทั้งสองคนแล้ว
ในวันนี้คณะรัฐมนตรีทั้ง สิบแปด คน
ก็ได้ทำพิธีสาบานตนด้วย
หนึ่งในนั้นคือนางองซานซูจี
ที่ถูกจำกัดสิทธิ์การเป็นประธานาธิบดี
แต่ในรัฐบาลชุดนี้เธอก็ยังคงมีบทบาทสำคัญ
ในการเป็นรัฐมนตรีถึงสี่กระทรวง

รัฐมนตรีประจำสำนักประธานาธิบดี

และรัฐมนตรีพลังงานและการไฟฟ้า

นางซูจีจะรับบทหนักในรัฐบาล
ด้วยการเป็นรัฐมนตรีคุมสี่กระทรวง
แต่เธอก็จะยังคงดำรงตำแหน่งหัวหน้าพรรคต่อไป
แม้ว่าในรัฐธรรมนูลจะกำหนดว่า
รัฐมนตรีไม่มีสิทธิ์เข้ายุ่งเกี่ยวกับกิจกรรมของพรรคการเมือง
ซึ่งเขาเชื่อมั่นว่าคณะกรรมการชุดนี้
เต็มไปด้วยบุคคลที่มีประสบการณ์และมีความสามารถ
ซอมินมองยังยกตัวอย่างด้วยว่า
เช่นในช่วงที่นางซูจีถูกกักบริเวณภายในบ้านมาแล้ว
ฉะนั้นสถานการณ์ในตอนนี้ก็ไม่น่าเป็นห่วงอะไรมาก
โดยทีฮาซอร์ ประธานสมาคมนักข่าวพม่า
และโกจิมี่จากกลุ่มเคลื่อนไหวปี
ยังคงกังวลบทบาทของกองทัพที่มีทั้งโคต้าในสภา
และเป็นรัฐมนตรีในกระทรวงสำคัญ
รวมทั้งยังส่งตัวแทนคือนายมิ้นสวยมาเป็นรองประธานาธิบดี
ซึ่งเป็นอีกหนึ่งกลุ่มชาติพันธุ์ที่มีบทบาทสำคัญในกระบวนการเจรจาสันติภาพ
หวังว่ารัฐบาลใหม่จะสานต่อการสร้างสันติภาพให้กับพม่าต่อไป
จอมพลดาวสุโข ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน